มาดูอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้าง
หนุ่มใหญ่เมาซิ่งกระบะ
แล้วก็ไปพุ่งกวาดทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์

เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
มีภาพจากกล้องให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ถนนนิเวศรัฐอำเภอเมืองชายภูมิเนี่ย
คุณดูสิจับภาพขณะที่มีรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
รถยนต์สีขาวแล้วก็รถจักรยานยนต์อีกสองคัน

แล้วอยู่คุณโอ้โหรถกระบะสีเทาคันนี้
พุ่งมาชนท้ายรถจักรยานยนต์อย่างแรงนะฮะดูสิ
คันนี้เกือบถูกเขาเรียกว่าอัดก๊อปปี้แล้วนะ

แล้วก็ชนท้ายของรถยนต์สีขาวคันนี้อีก
รถยนต์สีขาวก็เด้งไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงอีก
ทำให้รถเสียหายไปสี่คัน
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คน
ก็คือคนที่นั่งทั้งขี่แล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์สองคันหลังเนี่ย

แต่ก็บาดเจ็บครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชายภูมิ
หลังเกิดเหตุคนขับรถยนต์สีขาวก็ออกจากรถ
เพื่อมาดูความเสียหายแต่คนที่ไม่ยอมลงจากรถ
ก็คือคนขับรถกระบะสีเทาคันต้นเหตุ

มีชาวบ้านและหน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรมชัยภูมิมาถึง

คนขับกระบะต้นเหตุจึงยอมออกจากรถ
ตำรวจก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในเลือดของนายศักดิ์ชัย
ขันตีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นคนขับรถกระบะสีเทา
ปรากฏว่าคุณมีปริมาณแอลกอฮอลในเลือด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ควบคุมตัวดำเนินคดีขับรถโดยประมาทขณะมืนเมา
แล้วก็ต้องดูอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บอีกนะครับ
ถึงจะแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะครับ